คติธรรมคือหลักในการดำเนินชีวิตซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจและได้มาจากศาสนา ซึ่งบางครั้งนำมาเปรียบเทียบกับศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจได้ชัดเจนขึ้น
ดังเช่นที่สุนทรภู่กวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้หยิบยกบายศรีมาเป็นเครื่องสอนให้เข้าใจถึงโลกธรรมแปด
คือลาภยศสันเสริญสุขกับเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาและทุกข์ในรำพันพิลาปดังนี้
เหมือนใบสีมีงานท่านสนอม เจิมแป้งหอมน้ำมันจันทร์ให้หรรษา
พอเสร็จการท่านเอาลงทิ้งคงคา ต้องลอยมาลอยไปเป็นใบตอง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ